ครัวซอง ชิ้นละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท
และเวลาซื้อไม่ถามสักคำ
ถึงได้ถามว่าคุณค่าของขนมไทยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ถามว่าขนมไทยเป็นของไทยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคำถามที่ชอบโดนถามอยู่เรื่อยๆว่าอาหารไทยอะไรแท้มันคล้ายๆกันนะว่าแล้วคนไทยมีแท้หรือเปล่าเพิ่งเห็น
เป็นงานวิจัยที่เอา ดี เอ็น เอ มาวัดกันเลยนะคะ
เพราะว่าในความเป็นไทยนี่ผสมเยอะมากเลย
มีทั้ง มอญ

หรือแม้กระทั่งฟากตะวันตกมาผสมอยู่ในนี้เยอะแยะมากมาย
บรรพบุรุษเราเนี่ยค่ะสัมผัสสัมพันธ์วัฒนธรรมกับผู้คนมากมาย
ถ้าเราจะตั้งต้นว่าเป็นไทยเราจะเอาตรงไหนเอ่ย
เอาเป็นว่าเราพูดถึงไทยพื้นถิ่นดีไหมคะ

คำว่าพื้นถิ่นมันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับพื้นที่
ที่มันเป็นพื้นที่ทางธรรมชาติกันอยู่
เมืองเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบลุ่ม

เพราะฉะนั้นเมื่อข้าวมันเหลือจากการทานเป็นอาหารหลัก
มันก็เอามาสู่การแปรรูปไปเป็นอาหารอื่นๆ
เป็นของว่างเป็นขนมว่ากันไป
ถ้าจะบอกว่าขนมอะไรที่ค่อนข้างมีความเป็นไทย
ก็คงตอบว่าขนมที่มีข้าวเป็นพื้นฐานในการทำ
มันช่างเป็นเรื่องของความสามารถที่มนุษย์
หยิบเอาคุณลักษณะของของธรรมดา

แล้วมาทำให้เป็นสุนทรียภาพได้
เอามาทำเป็นสี เอามาทำเป็นกลิ่น เอามาทำเป็นรส เอามาทำเป็นสัมผัสอย่างสวยงาม
ทีนี้พอมันมาอยู่ในจุดที่มันไม่ได้เป็นฟังก์ชันหลักเป็นองค์ประกอบเนี่ยค่ะ
เราก็ต้องไปหาว่าเขาเอามาประกอบตอนไหนบ้าง
เช่นในวันที่มีพิธีกรรม ขนมเนี่ยจะถูกทำออกมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่มองไม่เห็น
อาจจะเป็นเทวดาผู้อำนวยอวยผลใดๆให้กับมนุษย์
แล้วเวลาจะไปขอเฉยๆก็กระไรอยู่นะก็ต้องมีการติดสินบนเทวดา
เพื่อจะหากให้มันเกิดผลออกมาอย่างที่จับวางจริงๆอยากจะให้เป็น
เอาขนมสีทองมาไว้ในวันที่เราต้องการความร่ำรวย
เอาขนมเก้าอย่างมาในวันที่ต้องการความก้าวหน้า
สัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงเนี่ยจึงเป็นลักษณะเชื่อมโยงโอกาสบางอย่างให้กับมนุษย์
การตั้งชื่อขนมที่ใช้ไข่เป็ดมาทำให้เป็นสีทองเนี่ย
แล้วออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นเอาเป็นเส้นๆก็เรียกว่าฝอยทอง
ออกมาเป็นดอกไม้และมีหยิบต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าทองหยิบ
ก็จะมีคำว่าทองใช่ไหมคะ ทองหยอด
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ไอ้การที่ตั้งชื่อขนมเนี่ยก็เพื่อ แสดงออกถึงสิ่งที่อยากจะมี
ขนม

ขนมมันจะเป็นขนมมาได้มันยากกว่าอาหารค่ะ
อันดับที่สองต้องมีคนมีฝีมือทำ
อันดับที่สาม ต้องมีเวลาอยู่พอสมควร
ยังไม่พออีกนะคะ มันต้องมีความสนุกอะ
ขนมทำยากใช้เวลาเหนื่อย
เพราะฉะนั้นต้องรู้สึกว่าสนุกจึงอยากทำอะค่ะ
ทำให้มันเสร็จออกมาแล้วสวยด้วย
เพราะฉะนั้นในการทำขนมออกมาให้ดี
จึงไม่ใช่เรื่องที่เหมือนหนึ่งบวกหนึ่งออกมาเป็นสอง

ที่เอาแป้งเท่านี้เนยเท่านี้
อบในเวลาเท่านี้ออกมาแล้วมันยังไงมันก็เป็นอย่างเนี้ย
พอคนเห็นว่าเป็นของไทยๆไม่ยอมให้ขายราคาแพง
ขนมชั้นชิ้นละสี่บาทห้าบาทเนี่ย
หมดเวลาไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วกว่าจะได้สี่บาทนั้น
เลยร้านขนมไปน้อยหนึ่งเดินไปน้อยหนึ่ง
มีร้านขายครัวซองชิ้นละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท

ทำไมพอเป็นขนมไทยแล้ว
ถึงไม่ให้โอกาสผู้ประกอบการอาหารหรือขนมไทยเนี่ย

เพราะฉะนั้นใครจะอยากทำของดีอะ

เอาวัตถุดิบอะไรมั่งก็ไม่ใช่
แทนที่จะเป็นใบเตยก็ไปเอาสีผสมอาหารมาใช้
มันเป็นปัญหาสองด้านนะคะ
ที่เราไม่สามารถทำให้ดีเท่าที่ควร
ก็เพราะคนซื้อไม่ให้ราคาเท่าที่ควร

ต้องพยายามแก้ล็อกนี้ออกไปให้ได้
อย่างที่ขนมในหนังเกาหลีที่เราเห็น

หนังฮินดีเนี่ยพี่จะเห็นเลยว่าเขาก็แทรกกันอย่างดีมากเลย
เท่าที่เห็นนะคะแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้มากเนี่ย
มันจะต้องไม่ใช้ขนมแค่เป็นขนมของชนชั้นสูงเท่านั้น
มันต้องเป็นขนมของทุกๆกลุ่มที่มีความหลากหลาย
ให้เขามีโอกาสได้เอาวัฒนธรรม
เอาขนมของเขาเนี่ยค่ะออกมาพูดถึงบ้าง
เชื่อมโยงกับผู้คนของเขาบ้าง
พร้อมๆกันในหลายๆจุดและหลากหลายมากพอ
เหมือนของเกาหลีอะเขาก็ไม่ได้พูดแค่ชาววัง
ความเป็นคนธรรมดา ความเป็นมนุษย์เงินเดือน
ซึ่งในหลายๆจุดเนี่ยมันก็เห็นถึงความความคิดของผู้คน
ที่สัมพันธ์กับการเลือก
ไม่ว่าจะทำหรือกินอาหารนั้น
ถ้าเป็นขนมไทยเท่าที่ผ่านมา
ก็จะเห็นสื่อมาแล้วภาพผู้หญิงไทย
ใส่ชุดไทย ใส่เพลงไทยอยู่ในฉาก
เนิบเนิบนาบนาบทำขนมอยู่อย่างนั้น
มันคือการจัดภาพอะ
ภาพจำซ้ำๆไม่เคยไปไหน

เราไปกองเอาไว้อยู่กับภาพจำ
และความจารีตอะไรมากเกินไปอะ
ไม่ต้องใส่ชุดไทยก็ทำขนมไทยได้
ถึงได้ถามว่าคุณค่าของขนมไทย

ขนมฝรั่งมันมาจากต่างประเทศ
มันเป็นของใหม่อะมันก็เกิดความตื่นเต้น

พอการเข้าไปลองมันเป็นกระแสขึ้นมา
มันเป็นแฮชแท็กที่ใครๆเขาก็ติดกันไว้
ทีนี้พอเวลาไปห้าง

เราสามารถซื้ออาหารได้ ซื้อขนมได้
ตัวเลือกของขนมที่เป็นขนมไทยกับขนมฝรั่งอะไรมีให้มากกว่ากัน

ก็ทำให้ ประสบการณ์ของเด็กรุ่นใหม่กับขนม
เป็นไปในทางของขนมต่างประเทศ
มากกว่าที่จะเป็นขนมของที่เรียกว่าขนมในวัฒนธรรมเรานั่นเอง
ถามว่าเขา loss อะไร ตัวเขาไม่ค่อย loss อะไรหรอกค่ะ

สิ่งที่ที่ประเทศ loss ประเทศสูญเสียก็คือ
เรากำลังสูญเสีย คนที่กำลังมีความเชี่ยวชาญในการทำขนม
มันจะเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพราะว่าคนที่เชี่ยวชาญเหล่านั้น
ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ return ในเชิงของการเงินจะทำไปเพื่อ

ภูมิปัญญาที่มีอยู่ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน
เพราะว่ามันหายไปกับคนที่เชี่ยวชาญเหล่านั้น
เมื่อเราไม่ทำบ่อยเข้าบ่อยเข้า
โยงกลับไปที่ต้นน้ำต้นทาง
วัตถุดิบที่ดีก็เลือกไม่เป็นแล้ว
เพราะฉะนั้นการปลูกวัตถุดิบ
จากคนที่เคยรู้ว่าต้องปลูกอะไรเพื่ออะไร

เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะต้นทางหรือปลายทาง
หาความหลากหลายที่เป็นมูลค่า
ทั้งหมดคือมูลค่าของประเทศเนี่ย

มีแต่หดหายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ

เพราะว่าตะวันตกทานกัน

พอเขาทานแล้วคนไทยก็รู้สึกว่า
ดีเหรอของเราทานมั่งดีกว่า

คือเซนส์ของความแสดงความภาคภูมิใจด้วยตัวเองเนี่ย
ของเจ้าของวัฒนธรรมอย่างเราๆเนี่ยค่อนข้างน้อย
อันนี้แหละต้องไปสร้างกันเยอะๆเลยว่าทำไงเราถึงจะรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจ
แล้วเรารู้สึกถึง การมีวัฒนธรรมเราอย่างสง่างามได้
ถ้าถามว่าขนมไทยอะค่ะ
ทำไงถึงจะฝ่าฟันอยู่ต่อไป
แล้วก็มีวิวัฒนาการที่ดี

เอาให้ขนมไทยเนี่ยมันลงมาอยู่ในครอบครัวให้ได้ก่อน